คุณผู้ชมคะถ้าเปิดเฟซบุ๊กมานี่
มีแต่กระแสการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของประเด็นพักเศรษฐกิจใหม่

คือเขายืนยันคุณมิ่งขวัญนะเขายืนยันตั้งแต่แรกแล้วว่า
ยังไงก็ตามจะอยู่ข้างฝั่งประชาธิปไตย

ก่อนหน้านี้จะไม่จับมือกับพักพลังประชารัฐ
แต่ว่าล่าสุดค่ะนายอุตมะออกมาแถลงอะ
บอกว่าตอนนี้เขารวบรวมสอสอได้จัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
ทะลุเกินสองร้อยห้าสิบคนแล้ว
และหนึ่งในสมาชิกสองร้อยห้าสิบคนนั้นเนี่ย
มีห้าคนของพักเศรษฐกิจมาอยู่ด้วย

คนด่าคุณมิ่งขวัญยับเยินเลยคุณผู้ชมว่า
นี่ทำไมเหมือนกลืนน้ำลายตัวเอง
มาดูกันหน่อยนะครับเพราะมีแถลงการออกมาแล้วนะ
จากคุณมิ่งขวัญจากที่ติดตามไม่ได้อยู่นานนะคะ
ผ่านพ้นการเลือกตั้งมานี่โอ้โหนับนิ้วดูเกือบจะหนึ่งเดือนแล้วนะคะ

ความชัดเจนยังหาไม่เจอเลยค่ะ
ว่าเราจะได้รัฐบาลชุดต่อไปเมื่อไหร่หน้าตาแบบไหน

ส่วนหนึ่งเลยคือต้องรอคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ให้ได้ข้อยุติเกี่ยวกับการคำนวณสัดส่วน

เพราะกรกตก็บอกเองแล้วว่าให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณาก็แล้วกัน

มันก็มีข่าวออกมาค่ะว่าพักพลังประชารัฐ
เขาพยายามรวบรวมเสียงจากภาคการเมืองอื่น
ประกาศตัวเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
พร้อมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย
ซึ่งการรวมเสียงนี้เนี่ยก็คือจะมีพักภูมิใจไทย
พรรคชาติไทยพัฒนารวมพลังประชาชาติไทย
ชาติพัฒนา พลังท้องถิ่นไทย

แล้วก็อีกสิบสองพักเล็กที่คาดว่าจะได้
สสปาร์ตี้ลิสต์พักละหนึ่งที่นั่ง

มีตัวเลขสอสอใกล้ที่จะเกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง
หรือว่าเกินกึ่งหนึ่งในสภาสอสอแล้ว
ว่าเขาได้เสียงสอสออีกห้าจากหกเสียง
ของพักเศรษฐกิจใหม่
คือแปลว่าสอสอของเศรษฐกิจใหม่ห้าคนเนี่ย

เหลือหนึ่งคนก็คือหัวหน้าพักนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
ที่อยู่ระหว่างเจรจาเงื่อนไขกันอยู่
อันนี้คือพลังประชารัฐแถลงนะคะ
แล้วก็ออกมาชี้แจงด้วยว่าส่วนประชาธิปัตย์ที่มีสสทั้งหมด ห้าสิบสอง เสียงเนี่ย
ตอนนี้ประชาธิปัตย์ก็ถือว่าแตกออกเป็นสองฝั่งอีกเหมือนกัน
นิวเดมกับคุณชวนหลีกภัยเนี่ยก็บอกว่าเป็นความคิดเห็นของคนกลุ่มเดียวของพัก

เสียงของประชาธิปัตย์สนับสนุนพลังประชารัฐแน่นอน

พลังประชารัฐดูมีแนวโน้มที่จะมี
คะแนนได้มากกว่ากึ่งหนึ่งและอาจจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้
และอย่างที่บอกว่าหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาเป็นยังไง
คุณมิ่งขวัญในกระแสโซเชียลนี่โอ้โหติดแฮชแท็กถล่มกันเลยนะคะ
แฮชแท็ก ลุง นิ่งโป๊ แตกอะแล้วก็เลย เอะอะอะไรก็โป๊แตกกันหมดอะ
ทำให้คุณมิ่งขวัญอยู่ไม่ได้แล้วล่ะต้องออกแถลงข่าวฉบับล่าสุดเลย

ไม่เคยไปร่วมเจรจาทางการเมืองกับพักพลังประชารัฐนะคะ
ก็บอกเลยว่ายืนยันว่าเนี่ยยังไม่มีการเจรจาแน่นอน
ไม่เคยเข้าร่วมเจรจาแล้วก็ยังมีติ่งท้ายอวยพรวันสงกรานต์ให้อีก
ขออาราธนาคุณพระรัตนาตรัยให้ทุกคนมีความสุขชื่นมื้นในวันปีใหม่ไทย

ก็จริงแถลงการนี้เพิ่งออกมาประมาณสักสิบนาทีที่ผ่านมานี้เอง
เพราะก่อนนั้นทุกคนโทรหากันสายไหม้เลยค่ะ
พยายามเช็คข่าวแต่คุณมิ่งขวัญก็ไม่รับสายไง
ใช่แล้วก็ออกมาเป็นแถลงการแบบลายลักษณอักษรแบบนี้
ก็รอดูกันต่อไปค่ะเอามีเวลา
ยังมีเวลาอยู่ใช่ไหมคะสำหรับการเมืองไทยก็มีเวลาไปเรื่อยค่ะ
คุณผู้ชมเรากลับมาดูความสนุกสนานร่าเริงของเทศกาลสงกรานปีนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ